สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

วันนี้ตลอดทั้งวันหลายคนคงได้เดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วไทย
วันนี้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นสบายเลยทีเดียว
ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางก็มีลมพัดมาเป็นระยะ

แต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปมาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับอย่างแรกที่เราจะมาดูกันก็คือ
ปัจจัยที่เหนียวนำความเย็นมาเยือนเมืองไทยของเราเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
นั่นก็คือบริเวณความกดอากาศสูง
สีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าขนาดนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าช่วงเช้าวันนี้แผลลงมาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ปกคลุมทั้งภาคอีสานแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันออกของภาค
ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้วันนี้อากาศเย็นลง
และที่สำคัญมีลมแรงพัดในหลายพื้นที่นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคำนวณว่า

ค่อยถอยร่นออกจากเมืองไทยของเราไปนะครับ
แต่ว่าการถอยร่นในครั้งนี้ก็ไม่ได้ไปไกลมากนักนะครับ
ยังอยู่แถวบริเวณประเทศเวียดนามประเทศลาว
ก็แตะบริเวณทางตอนบนของภาคอีสานอยู่

ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ถึงแม้ว่ามวลอากาศเย็นจะถอยร่นออกไป
แต่ก็ยังได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นอย่างต่อเนื่องนะครับ
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
เป็นปัจจัยเรื่องของกระแสลม
แต่ว่าเป็นกระแสลมในระดับสูงสูงจากพื้นดินประมาณห้ากิโลเมตร
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ลักษณะเป็นสีฟ้าณขณะนี้

จะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ในลักษณะเป็นคลื่นแบบนี้

สามารถให้จะเหนียวนำเอาความชื้น
จากพื้นดินลอยขึ้นสู่บนท้องฟ้า
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆเกิดขึ้นได้
นั่นก็หมายความว่าถ้าหากท้องฟ้ามีเมฆอึมครึมตลอดทั้งวัน

ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวที่ถูกปกคลุมไว้ได้ตลอดทั้งวัน

สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

จะมีกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว

แต่ว่าภาคอื่นอย่างเช่นภาคกลางภาคอีสาน
ตอนล่างภาคตะวันออกแดดจะยังคงแรงอยู่นะครับ
ทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกันครับ

พบว่าเป็นวันที่อากาศเย็นที่สุด
ตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ

ทีนี้คำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้ครับ
เพราะว่าอุณหภูมินั้นไต่ระดับสูงขึ้น
เล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียตนะครับ

จะพบว่าอุณหภูมิก็จะยังคงทรงแบบนี้
ในบริเวณทางตอนบนนะครับ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียต

แต่เน้นย้ำนะครับว่าช่วงบ่ายนั้นแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษ

จากการตรวจสอบในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

แต่ก็มีกลุ่มฝนบางกลุ่มเป็นกลุ่มเล็ก

ตกแบบมาไวไปไวเท่านั้นไม่ได้ตกแช่นาน
จนทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
จุดที่อาจจะมีฝนตกเกิดขึ้นได้บ้าง
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ

เน้นแถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช

แล้วก็นอกจากฝนแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังกันหน่อย

โดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชเลื่อยลงมานะครับ
บริเวณดังกล่าวคลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝนตกคลื่นอาจจะสูงมากกว่านั้น
ดังนั้นการเดินเรือในระยะนี้ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงท่องเที่ยววันนี้ก็ขอให้มีความสุข
และที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และนี่คือจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ